ส่วนเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของฟ้าฝน
วันนี้นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่จังหวัดเพชรชบุรี
ก็ไปตรวจสอบสถานการณ์ให้กำลังใจพี่น้องประชาชน
แล้วก็ตรวจเยี่ยมเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ได้มีการพูดถึงการช่วยเหลือประชาชน
และพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทธกภัยที่เกิดขึ้นในขณะนี้

โดยนายกรัฐมนตรียืนยันว่าพร้อมจะชดเชยประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็เตรียมสนับสนุนสร้างอาชีพให้กับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นการทำประมงพื้นบ้านเหมือนกับที่ดำเนินการไปแล้ว
ที่จังหวัดพิศนุโลกแล้วก็ที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ซึ่งประชาชนก็มีความพึงพอใจนะครับ
วันนี้ก็ขอห้องเย็นมาอีกเพื่อจะเก็บปลาที่มีจำนวนมากนั้น
ก็เป็นรายได้เสริมขึ้นมาในช่วงที่ทำนาไม่ได้
รัฐบาลต้องต้องคิดในทุกมิตินะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ทำยังไงจะเสียหายน้อยที่สุดนะครับรัฐบาลก็ต้องดูแล
นายกรัฐมนตรียังได้ย้ำถึงปริมาณน้ำในแอ่งน้ำที่ยังมีมากนะครับ
จะต้องเร่งระบายพร่องน้ำโดยแนวทางการแก้ไขปัญหาก็ต้องสอดคล้องกับที่ได้สั่งการไปแล้วครับ
โดยให้มีการขุดขยายเส้นทางน้ำตามธรรมชาติเพื่อเก็บกักและก็ระบายน้ำไว้ในพื้นที่แก้มลิง
ซึ่งคาดหวังว่าสถานการณ์ภัยธรรมชาตินั้นจะดีขึ้นนะครับ
แต่ที่สำคัญต้องสร้างความเข้าใจกับประชาชนว่าจะต้องเตรียมการอย่างไร
โดยเฉพาะทางผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ
จะต้องช่วยกันเตรียมความพร้อมกับประชาชน
และในวันนี้เองนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
เพื่อไปตรวจงานและก็บังคับบัญชาด้วยตัวเองเลยนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ทางด้านของรองนายยกรัฐมนตรีพลเอกชัดชัยสาลิกัญญะเนี่ย
เดินทางไปที่เพชรบุรีแล้วนะครับ
ว่าวันนี้นายมตรีจริงเปลี่ยนแผน
จากที่จะเดินทางไปจังหวัดอื่นก็เดินทางไปที่เพชรชบุรีนะครับ
แล้วก็อาจจะมีการประชุมเรื่องของการหาบริการบริหารจัดการน้ำนะครับ